เรื่องแรกวันนี้มาเตือนกันหน่อยคุณผู้ชม
มิจฉาชีพเขาออกไปหลอกลวงคราวนี้

จะเลือกเหยื่อที่เป็นพระสงฆ์ชราภาพพอได้เงินแล้ว

ไม่ได้เข้าไปกราบพระนะสมัยนี้

นี่เลยฮะหลวงตาสดฉายาจันทะโชโตอายุแปดสิบหกปีแล้ว
ท่านเป็นพระลูกวัดนะฮะที่วัดโลกสุธาวาสตำบลสารแดงอำเภอเมืองอ่างทองที่อ่างทองเล่าให้ฟัง
กุมภาพันธ์สักประมาณห้าโมงครึ่งนะห้าโมงเย็น
ตอนที่ท่านนั่งอยู่หน้ากุฏิมีชายแล้วก็หญิงเดินเข้ามาประมาณอายุประมาณสี่สิบห้าปี
รูปร่างทวมนะฮะชายเนี่ยผิวดำแดงนะฮะตัดผมรองทรงสั้นผู้หญิงเดินมาด้วยกันผิวขาวเหลือง
เดินเข้ามาหาพร้อมกับถือชุดสังขทานมานะคุณผู้ชม
ทำทีเหมือนจะมาไหว้พระขอพรทำสังขทานพูดคุยไปพูดคุยมา
ปรากฏไหว้พระขอเงินเหรอคะ ประมาณนั้น
ฝ่ายชายบอกว่าจะมาทำสังขทานกับท่าน
เพราะว่าสอบติดในร้อยแล้วก็พยายามชักชวน
ให้ท่านพาไปนั่งในกุฏิพระ
จากนั้นก็พูดจาโน้มน้าวใจความคือว่าจะขอยืมเงิน
เพราะว่าจะเดินทางเข้ากรุงเทพไปทำเรื่องที่สอบได้
แล้วก็จะนำเงินไปคืนให้วันพรุ่งนี้
ตอนแรกท่านเองก็จะให้แต่เอกใจว่า

ไม่เคยรู้จักทำไมมาขอยืมเงินอัตมาได้
ไปฟังเสียงของหลวงตาสดหน่อยครับ

เอาสักพันหรือห้าร้อยอะไรก็จะให้นะ
เพราะว่าเรานั่นนึกว่า

เราก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาไม่เคยคุ้นกันเลย
แล้วเราจะให้ยังไงก็เลยฉันก็เลย พูดบอกว่า
เอาอย่างนี้กาประเดี๋ยวไอ้ฉันที่ตัวฉันไม่มีเงินอะ
ก็เดี๋ยวฉันจะไปขยิบพวกให้
เนี่ยเขานอนอยู่ที่หน้าห้องเขาเขานอน
ฉันก็ทันบอกว่าเดี๋ยวจะไปขยืม ไปเอาที่พวกใคร
อ่าหลวงหลวงตามีสักห้าหกร้อยไหมล่ะ บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปเอาที่พวกข้าฉันก็พูดงั้นแหละบอก
เอาบอกว่าจะไปเอาที่พวกค่ะมันบอกงั้นงั้นไม่ต้องแล้ว
มันรีบออกเลยนะรีบออกจากห้องเลย รีบวิ่งลงไปเลยแล้วก็ นี่แหละฮะก็เป็นกลอุบาย
เอาดีกว่าไปยืมไปยืมพระรูปอื่นดีกว่านะทำให้มิจฉาชีพก็หนีไปเลย
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกภาพชายต้องสงสัย
พร้อมยานพานะก็ตรงกันกับที่หลวงตาสดได้ระบุเอาไว้
เป็นรถยนต์อีซูซูคามีโอสีเทาดำทะเบียนมองเห็นไม่ชัด

และยังพบว่าที่วัดไผลล้อมตำบลสารแดง
ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่มีกลุ่มมิจฉาชีพ

วันที่ก่อเหตุวันเดียวกันเวลาไล่เลี่ยกัน
หลอกยืมเงินพระอันนั้นได้ไป๑๘๐๐บาท
ว่าน่าจะโดนหลอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
พระวสันปัญวโรพระลูกวัดวัดโลกสุธาวาสจึงฝากเตือนนะ
ไปวัดอื่นนะฮะไปยังพระรูปอื่นระวังคนแปลกหน้าครับ
อย่าไปหลงเชื่ออย่าปล่อยให้พระสงฆ์ชราภาพอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้า
เพราะเท่าที่ดูกลุ่มนี้แล้วเนี่ยเลือกพระสงฆ์ที่ชะลาภาพในการก่อเหตุไปยืมเงินนะครับ
อันนี้ก็ฝากเตือนพระสงฆ์เอาไว้แล้วกันนะครับ